มาดูเหตุการณ์ที่เป็นพาดหัวข่าวนี่แหละครับเพราะว่าชุมชนใหญ่ก็คือชุมชนคลองลัดโพน
ปรากฏว่าเกิดเพลิงไหม้กลางดึกนะครับทำให้ประชาชนต่างต้องหนีตายออกมาจากบ้านเรือน
แต่ว่าทำให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือนประชาชนจำนวนมาก
เพราะว่าจุดตรงนี้เป็นชุมชนครับ

เป็นชุมชนข้างคลองลัดโพซอยน้ำมันรำหมู่เก้า
ตำบลทรงขนองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เพลิงไล่โหมไหม้บ้านส่วนที่
ส่วนใหญ่ที่เป็นไม้ชั้นเดียวเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวนะครับ
ก็ชาวบ้านซึ่งกำลังนอนหลับอยู่
พากันแตกตื่นรีบวิ่งหนีออกมา
แบบโอ้โหมีทั้งผู้สูงอายุฮะมีทั้งคนพิการนะฮะมีทั้งเด็กเล็กนะครับ
หนีตายเอาตัวรอดออกมาอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับ
หลายคนออกมาได้แต่ตัวแล้วฮะเพราะว่าทรัพย์สินเอาออกมาไม่ทันนะครับ
ทางด้านเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครบรรเทาสาภัย
ช่วยกันระดมฉีดน้ำเพื่อดับเพลิงที่กำลังไหม้ลุกลามนะฮะ
ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีเพลิงจึงสงบ

ในที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงหนึ่งราย
แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครเสียชีวิตนะครับ
ทีนี้ครับคนที่เห็นเหตุการณ์คนแรกก็คือ
นายภูมินวงบุญมาอายุสิบแปดปีเล่าให้ฟังบอกว่า
ผมเนี่ยกำลังนอนอยู่อยู่ก็ได้กลิ่นเหมือนไฟไหม้นะฮะ
ก็วิ่งไปบอกแม่ที่กำลังนอนอยู่เหมือนกัน
ว่าน่าจะมีไฟไหม้แล้วครับและทีนี้เห็นแล้วฮะ
จุดที่ไฟไหม้จริงก็คือข้างบ้านนะครับ
เลยช่วยกันเอาน้ำไปสาดเพื่อจะดับไฟ
แต่คุมไม่อยู่ครับก็เลยรีบพากันหนีออกมา
เพื่อเอาชีวิตรอดนะครับ
นางสาวละละนาวงบุญมาอายุสามสิบแปดปี
แม่ของนายภูมินก็เล่าให้ฟังนะครับ
ว่าตอนเกิดเหตุกำลังนอนอยู่ในบ้านนอนอยู่สี่คน
ได้ยินลูกชายตะโกนบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้
ก็รีบลงมาแล้วก็รีบเอาน้ำมาดับไฟ
แต่ไม่ไหวจริงเอาไม่อยู่จริงนะครับ

พอเอาไม่อยู่ก็ต้องหนีเอาตัวรอดออกมานะครับ
ไม่ได้เอาทรัพย์สินอะไรออกมาเลยสักอย่างเดียวนะครับ

เธอก็ไม่รู้สาเหตุของไฟไหม้ครั้งนี้นะครับ
เห็นไฟมาจากห้องลูกชายชั้นล่างของบ้านนะฮะ
มันมาเร็วมากเลยไฟแป๊บเดียวมันขึ้น แล้วก็กดแต่ก็ช่วยถังดับเพลิงไปดับก็เอาไม่อยู่ อ๋อ แล้วตอนนี้โดนทั้งหมดกี่หลังก็รู้
ไม่รู้เลยพี่ยังไม่รู้เลยแต่เราไม่ได้ไม่

กระเป๋าใบเก่ากับเอกสารลูก
ข้าวของในนั้นไม่ได้อะไรออก
มาเลยพี่มันไวจัด

อยู่ครับ อ่าแล้วก็ แล้วทีนี้ผมได้กลิ่นควัน
ไหม้ใช่ไหมผมตื่นมาเห็นไฟไหม้ข้างบ้านเลยตื่นมามาบอกแม่

บ้านมาเหรอใช่ครับข้างบ้านเขาทำ

อ๋อพอนอนอยู่ได้กลิ่นได้กลิ่นเหม็นไหม้
ควันก็เข้ามาเราก็ตกใจตื่น
ทำไงต่อตอนนั้น ลุกลุกขึ้นมาบอกแม่ครับแล้วก็ช่วยกันเอาน้ำสาด แล้วทีนี้สาดมันไม่อยู่ผมก็กระโดดออกมานอกบ้าน คือเอา
ไม่ไหวแล้วไฟมันแรง

นะครับเพราะว่าตัวลูกชายบอกว่าไฟไหม้ข้าง

มีการจัดตั้งศูนย์พักพิงเพื่อ
ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยนะฮะตั้งศูนย์

ลัดโพนะครับมีการประสาน

ใกล้ชิดหลังเกิดเหตุนั้นทำให้
มีประชาชนผู้ประสบภัยนะครับบ้านพัก

มีผู้ประสบภัยที่รับความเดือดร้อน
สิบเจ็ด คนนะครับ ภายหลังเกิดเหตุ
ก็พากันมานอนอยู่ริมถนนเนื่อง

หมดสำหรับสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ครั้ง